โอ้โหสบายอกสบายใจค่ะคุณผู้ชม
ได้ใส่บาทยามเช้าในวันพระใหญ่วันมาคบูชา
วันสำคัญของคนไทยอีกหนึ่งวัน
แล้วก็ยังเป็นวันหยุดยาวของหลายคนกันด้วยนะคะ

ได้เวลามาตรวจสอบสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาว

บอกได้เลยว่าช่วงวันนี้และสุดสัปดาห์อากาศดีค่ะ
เหมาะสำหรับการที่จะไปพักผ่อน
การที่จะไปทำบุญหรือว่ารวมไปถึงการทำงานบ้าน
หรือว่าการตากพืชผลการเกษตรด้วย
เพราะว่าตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาแล้ว
โปร่งโล่งดีตลอดทั้งสามวันนี้เลยนะคะ
ดูจากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมณปัจจุบันนี้ค่ะ
ไม่มีเมฆปกคลุมณเวลาช่วงนี้นะคะ
เพราะอะไรคะเพราะว่ามีหย่อมความร้อนนะคะ
ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนคือเลยไทยไปอีกประมาณอยู่ลาว
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเส้นความร้อนคือต่ำกว่าพันสี่ลงมา
นี่คือร้อนแล้วคุณผู้ชมยอมความร้อนปกคลุมแบบนี้ก็เตรียมเลยนะคะ
ว่าเดี๋ยวจะต้องมีอากาศแปรปรวนเกิดขึ้น
ส่วนโมเดลของวินดี้นี้นะคะทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องของอุณหภูมิค่ะ
เช้าเช้าอาจจะมีอากาศเย็นมีลมพัดแผลวมาหน่อยสบายนะคะ
แต่ถ้าหากว่าสายไปแล้วก็แน่นอนล่ะค่ะภาพนี้ก็คงจะเริ่มเห็นกัน
แล้วก็เริ่มชินตากันแล้วร้อนหน่อยแสบผิวหน่อยนะคะ
ก็ปกป้องดูแลสุขภาพของตัวเองไปส่วนเรื่องของฝนแล้วก็ให้ดูกันล่วงหน้านะคะ
จะได้เตรียมพร้อมกันโมเดลนี้นะคะทำให้เห็นช่วงวันที่สองนะคะสองเนี่ย
ฝนจะเริ่มมาภาคตะวันออกแล้วนะคะแล้วก็ภาคอีสานตอนล่าง
ศรีสะเกดอุบลจันทบุรีตราดทั้งแถบของภาคตะวันออก
รวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลถ้าถามว่ากรุงเทพเมื่อไหร่วันที่สามนะคะ
จะตกหนักเลยล่ะรอบนี้ก็หลายพื้นที่ชุ่มฉ่ำกันไปนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนก็คือว่าจะต้องเตรียมการรับมืออาคารบ้านเรือน
ต้องให้แข็งแรงต้นไม้อะไรที่มันดูเหมือนว่าจะหักโค้นล้มได้ง่าย
ก็ต้องตัดแต่งกิ่งให้ซะเรียบร้อยส่วนคลื่นนะคะก็เบาสบาย
ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยค่ะคุณผู้ชมแต่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางธรรมชาตินะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
อาหารชั้นสูงค่ะอาหารชั้นสูงที่ว่าก็คือไข่มดแดงนั่นเอง
ตอนนี้ชาวบ้านไปแห่ไข่มดแดงตามต้นไม้กันคือช่วงประมาณมีนาถึงเมษาเนี่ย
แดงออกไข่เต็มรังแล้วค่ะชาวบ้านก็จะเอาถุงปุ๋ยกระสอบใหญ่ใหญ่แบบเนี้ย
ผูกติดกับปลายไม้ไปเขย่ารังมดแดงให้ไข่มันตกลงมาในถุง
พอได้แล้วเนี่ยก็นำมาเทใส่ถาดจากนั้นก็ใช้แป้งมันโรยเพื่อไล่ตัวมดออกไปนะคะ
ก็จะเหลือแต่ไข่มดแดงเม็ดเป้งใหญ่นำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู
ก็หลายคนก็ชื่นชอบนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชาวบ้านแล้วก็เมนูอาหารพื้นบ้านที่ยอดฮิตเลยล่ะค่ะ
ได้อาหารบำรุงพุงกันไปแล้วนะคะไปดูอาหารตากันหน่อยค่ะ
ชมความสวยงามของดอกสลาวที่ถนนพิศนุโลกจังหวัดนครสวรรค์หน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังออกดอกสีม่วงสลับขาวเบ่งบานสะพรั่งสวยงามจริง
ใครผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้แล้วประทับใจบางคนถึงขั้นจอดรถแวะมาถ่ายรูปเลยทีเดียวนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าสภาพอากาศจะปรับเปลี่ยนไปอย่างไร
บ้านเราก็ยังมีความสวยงามอยู่เสมอนะคะ
วันนี้ก็อีกเป็นอีกวันดีวันหนึ่งนะคะที่จะได้เริ่มต้น

ดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ

ตา ผ้าสิ้นเขาก็งามนะคุณ

กำลังจะบอกเลยวันนี้เขางามอย่าง
ใช่ชุดก็งามคนก็งามนะคะ